เดี๋ยวนี้ใครก็มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ชอบถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จก็เช็คอินตามจุดต่างใช่ไหมคะ

เจ้าของสวนกล้วยแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
เขาก็เลยจับจุดนี้แหละมาเป็นโอกาส
ในการพัฒนาต่อยอดเรื่องของการสร้างรายได้ในการทำธุรกิจ
ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
จุดชมวิวสะพานสูงที่พาดผ่านยอดต้นกล้วย
บนพื้นที่ สิบสาม ไร่แห่งนี้
นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิวต้นกล้วยสีเขียวขจี

คือไอเดียต่อยอดธุรกิจของชาวสวนยุคใหม่
ยังบานาน่าฟาร์มอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
จากเดิมผลิตกล้วยกรอบปรุงรสขายเป็นหลัก
หันมาจับกระแสคนชอบถ่ายรูปเช็คอิน

ด้วยการเปิดสวนกล้วยน้ำว้าของตัวเอง

เน้นขายบรรยากาศธรรมชาติ
พร้อมศูนย์เรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ
ตอนช่วงปีที่แล้วกล้วยแพงแล้วก็กล้วยขาดด้วย

พอปลูกกล้วยแล้วเห็นสีสันมันสวยงาม
ก็เลยได้เนี่ยทำสะพานทำร้านอาหาร
ก็เป็นที่ต้องการของลูกค้า
ลูกค้าชอบ ลูกค้าแบบโหยหาธรรมชาตินะคะ

พอเราทำสินค้าเกี่ยวกับกล้วย
แล้วเราก็ต้องมีแหล่งวัตถุดิบเป็นของตัวเองด้วย
อันนี้มันเหมือนผลพลอยได้อะค่ะ

กลุ่มอะไรที่สนใจที่จะมาเรียนรู้ก็ได้อะค่ะ
ที่ปลูกขึ้นระหว่างร่องน้ำภายในสวนกล้วย
คืออีกจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมานั่งรับประทานอาหารชิว
สร้างจุดขายด้วยเมนูอาหารแนะนำที่มีส่วนประกอบของกล้วยเป็นหลัก
น้ำพริกบานาน่าผักสดตำดอกกล้วยและส้มตำบานาน่า
จากเดิมสารามุงจากนี้มีเพียงสี่หลังค่ะ
แต่ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า
จึงกำลังขยายเพิ่มเป็นสิบหลัง
นอกจากคุณผู้ชมจะชมวิวต้นกล้วยจากมุมสูงแล้วนะคะ
ยังสามารถมาพายเรือชมวิวต้นกล้วย
ภายในสวนด้านล่างแบบนี้ได้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งตั้งแต่เข้ามาภายในสวนนะคะ
จะเห็นเครือกล้วยออกผลดกพร้อมตัดเหล่านี้ค่ะ

ในราคาหวีละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกช่องทางในการสร้างรายได้
ให้แก่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งนี้ค่ะ
ปลูกแบบธรรมชาติไม่ใช้สารเคมี
และได้เพาะสายพันธุ์กล้วยของตัวเอง
คือกล้วยน้ำวายักษ์ที่เปิดให้ผู้ที่สนใจ
เข้ามาศึกษาดูงานได้อีกด้วยค่ะ
และในอนาคตมีแผนพัฒนาเพิ่มที่พัก
บนยอดต้นกล้วยภายใน สามถึงห้า ปี
เมธานันสินวัฒนาโชธถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน